เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
จะถามหาความคืบหน้าของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะฮะกรณีของเจ้าแม็กซ์
โอ้โหเป็นข่าวเป็นคราวนะฮะ

แต่ก่อนหน้านี้ถูกจับกลุ่มในข้อหาค้ายาเสพติด
ถูกคุมขังในเรือนจำถึงสิบสี่เดือนทั้ง
ทั้งที่เขาไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะครับ
เรื่องนี้อาจารย์สุภาพคลิกขจายจะมาพูดถึง

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

ประเด็นเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นขึ้นมาเมื่อสักครู่
อันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ความเจ็บช้ำน้ำใจที่ใครก็ตามแต่ไปติดคุกฟรี
โดยรู้ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิด
มันข่มขืนใจขมขื่นใจมากครับ

ครอบครัวไหนเจอเข้ากับคนในครอบครัวตัวเอง
เขาเขาเจ็บใจด้วยกันทั้งนั้น
เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นมาคือเรื่องของเจ้าแม็ก
เจ้าแม็กคือนายอัจฉริยะวิโรจน์สุโนบล
เมื่อสองวันที่ผ่านมาวันที่หนึ่ง
เขามาร้องเรียนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขามาร้องเรียนเพื่อเรียกร้องความเสียหายทางแพ่ง
เรื่องที่เขามาเรียกร้องนั้นก็เป็นเรื่องที่
คุณบุ๊กได้เกริ่นไปแล้วก็คือว่า
เขาไปถูกจับติดคุกฟรี อยู่ สิบสี่ เดือนครับ

เขาเขียนว่าผมบริสุทธิ์ติดคุกฟรี
เจ้าแม็กคือนายอัจฉริยะ เป็นแชมป์สภามวยแห่งเอเชียรุ่นซุปเปอร์ไลเวท
เขาถูกตำรวจจังหวัดระนอง กล่าวหาว่าร่วมกับกระบวนค้ายาบ้า
ล้านสี่แสนเมตร ที่จบจับได้เมื่อต้นปีหก
ถูกจับขณะที่กำลังจะเดินทางขึ้นเครื่องบิน
ไปชกอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่น

ครอบครัวเมียได้พยายามหาหลักฐานมาต่อสู้หักล้างต่างๆนานา
ว่านายแม็กซ์ไม่ได้ทำความผิด
ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้อง
แต่พนักงานสอบสวนไม่ฟังครับ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัว
เมื่อคัดค้านการประกันตัวก็ต้องถูกฝากขังไว้ในเรือนจำ
เพื่อต่อสู้คดี

ศาลจังหวัดระนองก็พิพากษายกฟ้องครับ
อายการก็ไม่อุทธรณ์
สุดท้ายคดีนี้ก็อันถึงที่สุด

เจ้าแม็กซ์ถูกขังอยู่ในเรือนจำฟรีๆ สิบสี่ เดือน
นี่วันที่ออกมานี่ก็เมียไปรับก็ ดีอกดีใจ
เขาถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภา

ฉะนั้นเมื่อวันที่หนึ่ง เมื่อวานซืน
เจ้าแม็กซ์ก็พร้อมด้วยครอบครัวและทนายความ
ก็เดินทางมายื่นหนังสือต่อผบทร.
ภาพที่ให้เห็นเมื่อดูเมื่อตอนต้นเนี่ย
เขามาเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง
ค่าเสียโอกาสในอาชีพเป็นนักมวยด้วย
เจ้าแม็กซ์ บอกยังไงลองฟังดูสิครับ
ตลอดระยะเวลาสิบสี่เดือนที่ผ่านมา
ตนต้องประสบกับความยากลำบาก
ระหว่างใช้ชีวิตในเรือนจำ
เนื่องจากสภาพจิตใจที่ย่ำแย่
จนต้องใช้ยาเพื่อให้สภาพจิตใจดีขึ้น
จากกรณีที่ถูกดำเนินคดี
และหมดอนาคตไปโดยปริยาย
เจ้าแม็กบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนค้ายาเสพติด
หรือกระทำความผิดใด
แต่กลับถูกตำรวจสพเมืองระนอง
ดำเนินคดีข้อหาร่วมมียาเสพติด

ไว้เพื่อจำหน่ายจำนวนสามล้านเมตร
มีผู้ต้องหารวมสิบคน
จนถูกควบคุมตัวที่สนามบินดอนเมือง

มันก็ส่งผลต่อชื่อเสียงของผมมาก
แล้วระหว่างถูกคุมขังในเรือนจำ
ผมต้องถูกตีตรวนทำให้เสียอิสรภาพ
ต้องรับประทานยาทุกวัน
ต้องใช้ธรรมะข่มจิตใจ
และใช้เวลาว่างในเรือนจำ

ต้องหมดอนาคตด้านอาชีพ

ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้

จริงแล้วเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะตลอดมา

ถ้าคนเคราะห์ร้ายไม่ใช่คนดัง

ก็รับรู้แต่ในแวดวงครอบครัวเขา
ถือเสียว่าเป็นเวรเป็นกรรม
จะไปร้องเรียนอะไรก็ไม่กล้าไปร้องเรียน
ถือว่าเอาละเขาปล่อยมาได้ก็หมดเวรหมดกรรมไป
เจอกันมาอย่างนี้มากแล้วนะครับ
ในอดีตแม้กระทั่งปัจจุบัน

ถามว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอีกไหม

ถ้าตำรวจโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนไม่รอบคอบ

ถ้าฟังหลักฐานด้านเดียวมันก็มีปัญหา
แล้วสรุปสำนวนส่งอายการ

ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องส่งฟ้อง

อัยการเนี่ยเมื่อรับสำนวนคำสั่งจากตำรวจแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นคดียาเสพติดรายใหญ่แบบนี้เนี่ย

เป็นเรื่องที่อายการตัดสินใจลำบากมาก
เพราะว่าหลักฐานต่างที่ตำรวจสอบสวนไว้
พิมพ์ไว้ปรากฏไว้อยู่ในสำนวนอัยการเนี่ย
ไม่อยู่ในสภาพที่จะสามารถ รู้ได้ว่า
ประโยคไหนถ้อยคำไหนตรงกับความเป็นจริง
อันไหนไม่ตรงกับความเป็นจริง
ฉะนั้น อายการก็ สั่งฟ้องไปก่อน
เพราะอายการไม่สามารถพิสูจน์ได้นี่ครับ
ว่าที่พนักงานสอบสวนทำสำนวนมานั้นเนี่ย

ก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับอายการ

ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราพูดกันถึงเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เราพูดกันถึงเรื่องกระบวนการปฏิรูปตำรวจ

ถ้ากระบวนการยุติธรรมยังเหลื่อมล้ำและเป็นกันอยู่อย่างนี้
สังคมมันก็ไม่เป็นสุข
ตั้งแต่มีคอสชมาเนี่ย
ตั้งคณะกรรมธิการหรือคณะกรรมการมาไม่รู้กี่ชุดแล้วครับ
ที่จะมาดูว่าเราจะปฏิรูปตำรวจยังไง
ถึงจะอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนให้รอบคอบกว่านี้
เราจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบยังไง
ที่จะทำให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมอย่างทั่วถึงไม่เหลื่อมล้ำแบบนี้
โดยเฉพาะคนในชนบทคนยากคนจน
เราก็รู้กันอยู่ว่า เขาเจอยังไงกันมา
แต่ว่าในที่สุดจนป่านนี้ก็ยังไม่ไปถึงไหนนะครับ
เราเคยพูดกันว่า ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
ถ้าให้อายการมาตรวจสำนวนด้วย ก็จะมีความรอบคอบมากขึ้น
เราพูดกันว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
เอาอย่างที่ต่างประเทศเขาทำได้ไหมครับ
ติดวงจรแล้วบันทึกการพนักงานสอบสวนเอาไว้
จะได้รู้ว่า ในการสอบสวนแต่ละครั้งเนี่ย
คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเขาให้การยังไง
บันทึกวีดีโอไว้บันทึกเทปไว้
ไม่ใช่ให้ตำรวจ สรุปแล้วเขียนส่งอัยการด้านเดียว
เรื่องทั้งหมดนี้พูดกันมาหลายปี
สุดท้าย มาจนถึงวันนี้
พรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง การปฏิรูปตำรวจ

ส่งกันไปส่งกันมาแก้กันไปแก้กันมา
คณะกรรมธิคณะกรรมการยกร่าง ส่ง รัฐบาล
รัฐบาลส่งไปให้กฤษฎีกาดู
กฤษฎีกาดูแล้วส่งมาให้อายการ

รัฐบาลดูส่งให้ กรรมาธิการ

ชุดของอาจารย์มีชัยก็ส่งไปให้รัฐบาลดูว่า

ต้องนำสู่กระบวนการพิจารณาในสภา

แล้วก็โผล่เรื่องเจ้าแม็กซ์ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เรื่องนี้จะไปถึงไหนไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นอยู่ที่ว่าเรื่องแบบนี้

เราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
วันหนึ่งเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอีก
แล้วถ้าเกิดกับคนที่ไม่มีชื่อเสียง

เขาก็ต้องรับเวรรับกรรม
คนต้องไปติดคุกฟรีสิบสี่เดือนเนี่ย

แต่ละวันแต่ละคืนแต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ย
เขาเครียดเขาต้องคิดมาก

กับกระบวนการยุติธรรมในบ้านเรา
ผมเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่ง

ใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
นายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ควรจะตอบคำถามด้วยว่า ร่างพรบตำรวจฉบับใหม่ ที่มี
เรื่องของการปฏิรูปพนักงานสอบสวน

เมื่อไหร่จะได้เลิกส่งนำเข้าสภา
เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีคนขัดขวางอยู่นี่ครับ

ที่ไม่อยากให้การปฏิรูปตำรวจ

เรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้ลุงรังเข้าไปใหญ่

นายกรัฐมนตรีเนี่ย จะเอายังไง
ได้เวลาตัดสินใจแล้วครับ

เรื่องเจ้าแม็กซ์ก็จะโผล่มา
เป็นพยานว่านี่เพราะกระบวนการ
ยุติธรรมเบื้องต้นมีปัญหา

สุดท้ายขึ้นมาศาลก็ต้องตัดสิน
ยกฟ้องอัยการไม่อุทธรณ์
แล้วสิบสี่เดือนที่ติดคุกมา

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับ

มากระตุ้นเรื่องนี้มากระทุ้งเรื่องนี้
เพราะเรื่องบางเรื่องมันไม่ควรจะซุกอยู่ใต้พรม
ทั้งเรื่องของกระบวนการยุติธรรม

จากอาจารย์สุภาพได้ในข่าวเที่ยงทุกวันเลยนะครับ ค่ะ